ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ไปดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตนะ
เกิดขึ้นที่ภูเก็ตกลางวันแสกเลยนะคะ
คนร้ายค่ะบุกยิงผู้ชายเป็นชาวต่างชาติ
ซึ่งพอไปสืบไปสืบมาเนี่ยปรากฏว่าผู้ชายเป็นชาวต่างชาติเนี่ย
เป็นคุณพ่อเจ้าของร้านสปาณจุดเกิดเหตุแห่งนี้แหละค่ะ
จากผู้ชายแล้วเนี่ยมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะ
ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่เป็นแม่บ้านของร้านนะคะ

ตำรวจสอบปากคำคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นอดีตพ่อบ้านที่เคยทำงานในร้านสปา
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วตำรวจสภวิชิตแล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบ
เหตุการณ์เหตุยิงกันที่ร้านสปาแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งพอไปถึงเนี่ยนะไปพบชายชาวต่างชาติอายุสักประมาณ เจ็ดสิบสี่ ปีค่ะ
ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่บริเวณทางเดินภายในร้านสปาแล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่า
ถูกยิงด้วยกระสุนปืนที่หน้าอกหนึ่งนัดอาการตอนนั้นเนี่ยคือบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ใกล้กันค่ะไปพบนางสมศรีเชื้อทองหังอายุห้าสิบหกปีเป็นแม่บ้านของร้านสปาที่จุดเกิดเหตุ
ถูกยิงเข้าที่บริเวณแก้มซ้ายแล้วก็ด้านหลังรวมสองนัดได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยก็ต้องรีบแล้วค่ะช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
จากการสอบสวนพนักงานของร้านเนี่ยนะคะทราบภายหลังบอกว่า
ขณะเกิดเหตุพนักงานส่วนใหญ่ต่างก็แยกย้ายกันทำงานตามปกตินั่นแหละค่ะ
ส่วนชายชาวต่างชาติที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยซึ่งเป็นพ่อของเจ้าของร้านสปา
กำลังซ่อมเตียงสปาอยู่ภายในห้องหมายเลขสิบเก้าโดยมีนางสมศรีเป็นแม่บ้านเนี่ย
กำลังทำความสะอาดอยู่ในห้องที่ติดกัน แต่จู่ๆค่ะปรากฏว่าก็มีคนร้ายเป็นชายชะกันบุกเข้ามาในร้าน
แล้วก็ใช้อาวุธปืนนะคะยิงใส่พ่อเจ้าของร้านหนึ่งนัดแล้วก็ยิงใส่ไปที่ตัวนางสมศรีอีกสองนัด
หลังจากก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็วิ่งหนีออกไปทางด้านหลังของร้าน
หลังเกิดเหตุนะคะพนักงานของร้านก็รีบค่ะรีบวิ่งเข้าไปดูนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยถูกยิงอาการเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นก็คือบาดเจ็บสาหัสนะก็เลยพยายามที่จะโทรศัพท์ติดต่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปเก็บรวบรวมพยานหลักฐานที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้าน
คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นอดีต พ่อบ้านเจ้าของเอ่อพ่อบ้านของร้านสปา ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนติดตามตัวชายต้องสงสัยมาสอบปากคำอีกครั้ง
คุณผู้ชมนี่ก็เป็นเหตุอุกอาจที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆกลางวันของวันนี้นี่เองนะคะ